มาดูความเข้มข้นและร้อนแรงทางการเมืองกันบ้าง
มันจะส่งผลต่อสถิตภาพของรัฐบาลหรือเปล่า

เมื่อล่าสุดนะครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
และนางนรมนพินโยสินวัฒน์ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยทั้งสองคนครับ
คุณผู้ชมครับเว็บเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเปิดเผยพระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีสองรายคือ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนางนรมนภินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่แปดกันยายน
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชองค์การ
ในราชกิจจานุเบกษาระบุด้วยว่านายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่า
ฟังตรงนี้ดีนะครับคุณผู้ชมฮะตกลงลาออกหรือยังไง
เพราะนายกบอกว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
เพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการเอาล่ะสิ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศนะฮะ
แล้วก็ปัจจุบันต้องบอกว่ายังเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอยู่นะฮะ
เพราะว่าปฏิเสธกระแสข่าวเรื่องการลาออกจากเลขาธิการพรรคไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
โดยยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้มันไม่จบไม่สบายใจ
ลุกขึ้นไหว้จะจับมือ
หรือว่าทักทายนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
นายกรัฐมนตรีไม่มองหน้าเลยนะฮะ
นี่เป็นรายงานจากที่ประชุมออกมา
เขาบอกว่าเขาใช้เวลาคิดอยู่หลายคืน

และหลังจากนี้จะกลับไปทำงานที่พยาว

โดยเรื่องนี้ได้แจ้งให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครับทราบแล้วครับ ผมขออนุญาต จนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผมจริงๆแล้วผมลงนามตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้ นะครับก็เลยให้ยื่นไปนะครับผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง
มาดูปฏิกิริยาจากนายกรัฐมนตรีนะฮะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ

ทราบนะว่ามีรัฐมนตรีลาออก
บอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐเคยบอกไม่ใช่เหรอ
ว่าเป็นสอสอไม่ได้ไม่ต้องเป็นรัฐมนตรี

หลังจากนี้เป็นเรื่องของพักนะไปหารือกันมานะครับ
ท่านบอกยืนยันทำงานทุกอย่างอย่างไม่หยุดยั้ง

ก่อนหน้านี้ท่านยืนยันนะระหว่างการอภิปรายบอก
ไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีไม่ยุบสภา

นายกบอกว่ายังขอดูก่อน

เพราะว่านะฮะตอนนี้ยังทำงานได้อยู่

ตกลงร้อยเอกธรรมนัฐลาออกเองหรือท่านปลดออก
เพราะว่าข้อความในราชกิจจานุเบกษา

ความในราชกิจจาไงท่านที่บอกว่า
ให้รัฐมนตรีเนี่ยนะสมควรให้รัฐมนตรีพ้นตำแหน่ง

บอกว่าก็ผม

การตัดสินใจด้วยตัวเองครับคุณผู้ชมฮะ

คือก็พยายามหลีกเลี่ยงว่านี่มันเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า
อภิปรายที่มันมีกระแสข่าวว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐเลื่อยขาเก้าอี้นายก
นายกเดินพลุแถลงข่าวออกไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ก่อนจะให้ปิดท้ายเรื่องทางนี้นะครับ

เพราะผมจะพูดถึงข้อความที่เขาเคยพูดไว้
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

ยัง นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาตอบโต้

เขาพูดเอาไว้แบบนี้ครับร้อยเอกธรรมนัฐฮะ
ผมเส้นเลือดใหญ่เลี้ยงหัวใจรัฐบาล
ผมกุมความลับดีต่อรอง
หากล้มผมได้รัฐบาลก็สั่นคลอน
วันนั้นพูดกับฝ่ายตรงข้าม
แต่วันนี้ข้อความเหล่านี้มีความหมายอย่างไรหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของเศรษฐกิจ
ต้องบอกแบบนี้ ค่ะ